รถแท็กซี่กว่าสองร้อยคันครับคุณผู้ชมครับ
ไปจอดอยู่รอบกระทรวงแรงงานดินแดงเนี่ยฮะ
แล้วก็มีข้อความเดี๋ยวคุณผู้ชมดูข้อความนะ
เห็นใจทีเดียวที่เขาติดไว้ขอให้รัฐบาลเยียวยา
นี่ครับคุณผู้ชมครับค่ะนี่คือเช้ามืดที่ผ่านมานะครับ
สักตีสี่ได้รถแท็กซี่กว่าสองร้อยคันครับ
ไปจอดทิ้งไว้รอบกระทรวงแรงงานบริเวณถนนมิตรไมตรีดินแดงนะฮะ
ยาวไปจนถึงแถวแถวแยกประชาสงเคราะห์นู่นนะครับ
โดยสภาพรถแต่ละคันที่ถูกจอดทิ้งไว้นะครับคือไม่มีเจ้าของ
แล้วหลายคันติดข้อความขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลโดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรี
เช่น ลุงตู่ช่วยด้วยไม่มีเงินจะผ่อนรถไม่มีที่จอดรถไม่มีจะกิน
ไม่มีผู้โดยสารกลัวโควิดกลัวอดตายกลัวผู้โดยสาร
กลัวรถส่วนบุคคลรับจ้าง การเมืองไม่ยุ่ง ยุ่งปากท้อง
ส่วนข้อความอีกข้อความหนึ่งนะครับบอกว่าค่าบ้านค่ากินรายได้
ไม่มีอดตายสิครับนายกตู่ขอถุงยางชีพให้แท็กซี่บ้างสิครับ
คือโควิดสิบเก้ารอบนี้นะฮะระลอกนี้นะครับ
คือธุรกิจแท็กซี่เนี่ยหลายอู่ย่ำแย่สุดแล้วฮะ
เจ้าของรถแท็กซี่ส่วนบุคคลเนี่ยไม่มีเงินผ่อนค่างวดรถ
โดยเฉพาะอู่ใหญ่ตอนนี้รับภาระหนักครับ
รถจอดทิ้งร้างไม่มีคนเช่าไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าที่จอดรถด้วยซ้ำไป
จะต้องนำรถไปจอดไว้ตามสถานที่ราชการต่าง
คนขับรถแท็กซี่เขาวิงวอนให้รัฐบาลช่วยบรรเทาความเดือดร้อน
ให้กับธุรกิจแท็กซี่ของพวกเขาบ้างเถอะนะครับ
ให้คุณผู้ชมดูอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะคะ
คือแท็กซี่เนี่ยได้รับความเดือดร้อนไม่ใช่เพิ่งเกิดแต่ว่าเกิดยาวนานแล้วนะคะ
นานขนาดไหนไปดูภาพข่าวนี้เลยค่ะ
นี่ค่ะนี่เป็นอีกจุดหนึ่งที่แท็กซี่จอดเอาไว้นะคะ
แล้วจอดนานนานถึงขั้นที่ว่าถ้าเข้าไปดูใกล้ใกล้
เดี๋ยวเราจะเห็นเลยนะคะว่ามันมีเถาวันมีพันไม้
เลื้อยเข้าไปเกาะแท็กซี่เนี่ยค่ะเห็นไหมคะแบบนี้
คือวันสองวันมันไม่มาแบบนี้นะคะแล้วเนี่ยค่ะมันเป็นหลักฐานได้เลยว่ารถไม่ได้ถูกใช้ ครับ
รถไม่ได้ถูกใช้เพราะไม่มีคนใช้บริการ
นี่สันนิษฐานว่าน่าจะสตาร์ทไม่ติดแล้วด้วยล่ะครับ
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะแล้วไม่ใช่คันสองคันจอดกันทั้งอู่แบบนี้เลยค่ะ
นี่คือรถของแท็กซี่อู่สหกรบวรและราชพฤกษ์แท็กซี่
ย่านพุทธมนตรสายสี่ตัดใหม่นะคะอยู่ที่สมุทรสาคร
กว่าสองร้อยคันที่อยู่ในสภาพเครื่องยนต์พัง
แล้วก็อะไหล่เสียหายเนี่ยค่ะเถาวันกอย่าคลุมตัวรถไปเลยนะคะ
นี่ค่ะพอโควิดมาเนี่ยคนขับเขาไม่มีรายได้
ไม่มีเงินส่งค่าเช่ารายวันรถก็ถูกทิ้งเอาไว้แบบนี้นะคะ
ที่ปรึกษาสหกรณ์บวรและราชพฤกษ์แท็กซี่เล่าให้เราฟังแบบนี้ค่ะ
คือรถของสหกรณ์มีร่วม สองพัน คัน
สากรเขาจะไปเช่าพื้นที่เพื่อจอดรถซึ่งก็จะเป็นเงินหลายแสนบาทต่อเดือน
ทีนี้พอรถเนี่ยไม่มีคนเช่าแท็กซี่เขาขับไม่ไหวขับไม่ได้
เขาก็ไม่ได้เช่า เมื่อกี้พี่เขาชี้ให้ดูฮะตำลึงเข้ายันห้องเครื่องแล้วครับ
คือพอมันไม่มีคนเช่าเนี่ยภาระก็ตกอยู่ที่เจ้าของอู่
ไม่มีเงินไปจ่ายค่าที่จอดรถเพราะว่าเดือนหนึ่งหลายแสนใช่ไหมคะ
ก็สุดท้ายก็ต้องเอาไปจอดทิ้งไว้ตามกระทรวงต่างในกรุงเทพนี่แหละ
เขาบอกเลยนะคะว่าโหตอนนี้หนักหนาสาหัสจริง
คนขับแท็กซี่ส่วนใหญ่เนี่ยคือพอไปไม่รอดเขาก็กลับบ้านไงฮะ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
เพราะอยู่กรุงเทพไม่ไหวทำงานไม่ได้อดตายนะคะ
ตอนนี้สถานการณ์หนักหนาจริงเพราะฉะนั้นเขาบอกเลยบอกว่า
ช่วยออกมาตรการเยียวยาช่วยเหลือกลุ่มสหกรณ์และคนขับแท็กซี่ด้วย
อาจจะเป็นการลดดอกเบี้ยให้เท่าการเช่าซื้อรถบ้าน
หรือแม้แต่การพักชำระหนี้จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นก็ได้นะคะ
คือคนกลุ่มนี้ตอนนี้เขาบอกถูกลืมนะคะ
เพราะฉะนั้นทางสหกรณ์บวรเองเขาก็บอกว่า
ก็เป็นลูกค้าชั้นดีมาโดยตลอดผ่อนตรงประวัติดี
แต่ตอนนี้แบกรับภาระไม่ไหวจริงค่ะ
ขอให้ภาครัฐลงมาช่วยด้วยนะครับ
การเมืองเราไม่ยุ่งมุ่งปากท้องผู้ขับขี่รถแท็กซี่นะครับเอ่อ
แล้วก็ขอให้ไฟแนนซ์ผู้บริหาร โตต้าลิสซิ่ง รัฐธานีนะครับ
ลงมาดูด้วยนะครับว่าแท็กซี่มันไปไม่รอดแล้วนะครับ
ขออย่าคิดเบี้ยปรับเลยนะครับแล้วก็ปรับลงมาให้คิดเท่ากับดอกเบี้ยรถบ้าน
นะครับ ต้องขอความเห็นใจจากผู้บริหารโตต้าลิสซิ่งด้วยนะครับ
เพราะว่าผู้ประกอบการไปไม่รอดแล้วเพราะว่าสมาชิกได้มาทิ้งรถ
ให้กับทางสากรบวรแท็กซี่และสากรราชพฤกษ์แท็กซี่
ที่ขับอยู่ก็ขับไปหาเงินเลี้ยงครอบครัวไปวันหนึ่ง
ปัจจุบันนี้แท็กซี่ไปไม่รอดแล้วครับ
คนขับแท็กซี่กิน มาม่าปลากระป๋องกินไข่จนขันได้แล้ว
โอ้โหน่าเห็นใจจริงนะคะ
นี่คือสภาพที่เกิดขึ้นสภาพจริงนะคะ
ที่เกิดขึ้นในวันนี้รถจอดทิ้งต้นไม้ขึ้นมาพันแบบนี้ค่ะ
คืออีกทางนึงที่เขาบอกว่าจะช่วยเขาได้ลดภาระให้เขาได้
อยากให้ภาครัฐช่วยแก้ปัญหาเรื่องราคาค่าแก๊สด้วยค่ะคุณนัทพงศ์
เขาบอกตอนนี้ราคามันพุ่งตอนนี้มัน สิบสี่ สิบห้า บาทต่อลิตรแล้วคน
ขับเนี่ยขับไปจ่ายค่าแก๊สก็ไม่มีเงินเหลือกลับบ้านแล้วค่ะ
ขอให้ภาครัฐช่วยลดราคาแก๊สลงมาเหลือสักลิตรละแปดบาทห้าสิบสตางค์ก็ดีนะคะ
ก็จะถือว่าช่วยกลุ่มคนขับแท็กซี่ได้มากทีเดียว
อันนี้คือเป็นคำวิงวอนจากอีกหนึ่งกลุ่มคนที่ยังไม่ได้คือไม่มีการเยียวยา
คือเขาก็ยังลำบากอยู่มากทีเดียวค่ะ